สดีค่ะคุณแม่ คุณแม่นะคะไม่ใช่คุณแม่ คุณแม่
ขอไข่สละอุไม้เอกนอนหนูขุนแม่
คุณแม่นี่คือสมัยนี้เขาใช้เรียก

คำนี้เลยเป็นศัพท์ทางโซเชียลนะคุณผู้ชมต้องรับฟังกันนิดนึง

เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเธอเพิ่งได้รับเครื่องหมายถูก

คนอื่นไม่มีนะหายากเลย
เพราะว่าอะไรรู้ไหมถ้าไม่ฮอตจริงอินสตราแกรมเขาไม่ให้ค่ะ
ชื่นชมไม่พอยังต้องขอปรบมือดัง
ให้กับนางเอกสาวแฟชั่นนิสต้าตัวแม่ชมพู่อรยา

เพื่อเป็นการรับรองว่าเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง
โดยเครื่องหมายดังกล่าวจะเป็นเครื่องหมายถูกสีฟ้า

ถือว่าเป็นดาราหญิงคนแรกของไทย

และพิธีกรชื่อดังอย่างวูดดี้วุฒิธรนั่นเอง
ขณะที่คนดังระดับโลกที่ทางอินสตราแกรม
เขามอบเครื่องหมายนี้เป็นการการันตีความฮอต